คือเขาจะเป็นโรคที่ทำให้เราเหมือนเหนื่อยง่ายเราจะเพลียเราคนเป็นไทรอยด์จะอ่อนเพลียกว่าคนที่ปกติทั่วไปเยอะค่ะ อีกหนึ่งสาวสวยค่ะน้องน้องมายณภัสสิหรือที่เรารู้จักกันในชื่อของน้องมายอุทัยทิพย์นะคะหลังจากสลัดภาพใสๆมาเป็นเน็ตไอดอลสวยเซ็กซี่สาวสะพรั่งโพสต์บิกินี่โอ้โหหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ใจละลายกันหมดเลยนะล่าสุดค่ะน้องมายขอกลับมาเล่นละครอีกครั้งในรอบหลายปีพร้อมกับแจ
คำคอรหาที่หลายคนชอบมาว่าเธอทำหน้ามาเยอะเกินไปเปลี่ยนไปทุกซีซั่นหมายว่ายังไงไปฟังจ้า